เขาบอกว่าหนาวเดี๋ยวมันก็หนาวแต่เราจะมีวิธีการทำให้อบอุ่นหัวใจขึ้นมานะฮะ
นั่นก็คือการมีแฟนโดยเฉพาะเรื่องของการสละโสดค่ะ
คนในวงการเนี่ยต่อแถวเข้าคิวกันสละโสดกันเยอะเลยนะคะ
อย่างคู่ล่าสุดนะคะเป็นคู่ของคุณปอนะคะ
อดีตสมาชิกวงแจมนั่นเองค่ะหรือว่าคุณปอนัทมนต์นั่นเองนะจ๊ะ
เพิ่งถูกแฟนหนุ่มนอกวงการคุณดังสุธิวัฒน์ค่ะ
บุรุษพัฒน์ทายาทมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
คุกเข่าขอแต่งงานกันไปเรียบร้อยแล้ว
หาดูใจกันมาปีกว่าเท่านั้นเองนะคะ
ส่วนเรื่องอายุอนามเขาบอกว่าทั้งคู่ห่างกันไม่เท่าไหร่

มีข่าวดีได้เลิกวันวิวาแน่นอนเมื่อไห
บันเทิงไทยรัฐของเราจะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งนะคะ
ใครที่เกิดทันยุคนั้นสมัยก่อนนะคะ
ต้องกรี๊ดกราดคุณปอกันอย่างแน่นอนนะคะ
เป็นสาวสวยที่มีลุคแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ด้วย
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็เป็นดีเจแล้วก็เป็นผู้ประกาศด้วยนะคะ